ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็มีนายกรัฐมนตรี
คณะรัฐมนตรีสมาชิกคอสชทูตานุทูตนะครับ
แล้วก็ผู้ที่รับคัดเลือกผู้ที่รับเลือกตั้งให้เป็นสอสอ

เฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ
นั่นคือช่วงพิธีที่สำคัญอย่างยิ่ง
หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เรื่องของการประชุมสว

เดี๋ยวไล่เลี่ยงบรรยากาศกันซะหน่อยสำหรับเมื่อวานนี้นะ
ดีค่ะไปดูบรรยากาศตั้งแต่ก่อน
ที่จะมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาเลยละกันนะคะ
เพราะว่าทั้งสสของแต่ละพักสว
ก็มีการนัดรวมตัวกันที่รัฐสภาใหม่ค่ะ
เพื่อที่จะขึ้นรถไปที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวชุดใหม่มีการมารวมตัวกันตั้งแต่เช้า
หลังจากนั้นพอรวมตัวกันใส่ชุดขาวแบบนี้แล้วก็
ขึ้นรถบัสเพื่อที่จะเดินทางไปยังพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
ที่จัดที่ห้องประชุมวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ส่วนสสมีพรรคพลังประชารัฐพรรคเดียวอะค่ะ
ที่นัดกันให้สมาชิกมาที่ที่ทำการพัก
หลังจากนั้นก็นั่งรถบัสแล้วก็เดินทางไปพร้อมกัน
ส่วนสสที่เหลือทุกพรรคเนี่ยก็จะนัดรวมตัวกันที่อาคารรัฐสภาใหม่ตั้งแต่เช้าเลยบรรยากาศ
ช่วงเช้านักข่าวของเราก็ไปรอทำข่าวก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ อย่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่
ที่ล่าสุดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
แต่ไม่ได้สั่งเพิกถอนสิทธิ์การเป็นสมาชิกภาพการเป็นสส
ดังนั้นเมื่อวานนี้ค่ะนายธนทรจึงเข้าร่วมพิธีได้
ส่วนวันนี้วันนี้จะต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าจะสามารถเข้าร่วมได้หรือไม่
เดี๋ยวเรามีเสียงของคุณธนาธรเนี่ยเมื่อวานที่เราไปสัมภาษณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับก็คงต้องปล่อยให้เป็นการวินิจฉัย
ของประธานสภาผู้แทนราษฎรชั่วคราว
ว่าจะวินิจฉัยยังไงว่าเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ยังไง
เราก็รอนะครับแนวปฏิบัติจากทาง ประธานสภาชั่วคราวอยู่นะครับ ในในในการลงมติหายไปหนึ่งเสียงนี่มีการพูดคุยกันยังไงบ้าง อ๋อเรื่องนั้น เรื่องนั้น
เรื่องนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็รู้ฮะรออีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
นอกจากคุณธนทรแล้วเนี่ยนะคะยังมีกลุ่มที่สร้างสีสันสร้างความฮือฮาก็คือ
สสกลุ่มหลากหลายทางเพศของพักอนาคตใหม่
ก็แต่งกายตามเพศสภาพในข้าราชการชุดข้าราชการปกติขาว
ใครเป็นใครกันบ้างดูกันได้เลยเนี่ยนะคะ
นายธัญวัฒน์กมลวงวัฒน์แต่งกายเป็นเพศชาย
นายธันวารินสุขภิษฎก็แต่งกายตามเพศสภาพหญิง
ขณะที่นางสาวธีพัฒน์กุลเศรษฐศิษย์

แต่งกายตามเพศสภาพชายนะคะ
ทางด้านของคุณอนุทินชาญวิรากูล

เดินทางมาพร้อมกับสอสอแต่ปรากฏว่า
บ่าอินทนูที่คุณอนุทินติดมา
กับชุดปกติขาวที่สวมใส่อยู่
เป็นอินทนูของตำแหน่งรัฐมนตรี
ทั้งที่ต้องติดบ่าอินทนูตำแหน่งสอสอเท่านั้นนะฮะ
คุณอนุทินต้องเร่งให้ผู้ติดตามไปหาอินทนูมาเปลี่ยนให้ถูกต้อง
ให้เป็นตำแหน่งสอสอซะเพราะว่ายังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับ
จากนั้นจึงเดินทางลงมาพร้อมเข็นรถให้กับปู่ชัยชิดชอบ
ส่งขึ้นรถบัตรที่จัดเตรียมไว้ด้วยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งไฮไลท์หลายคนเมื่อวาน
เห็นการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียก็ คือ บรรยากาศครับ นี่ฮะ
ก่อนที่จะขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไปร่วมพิธีเนี่ย
นายมงคลกิจเจอกับนายวัน
ทีนี้นายมงคลกิจเนี่ยก็มีการจะขอจับมือในวัน
คือเดินมาแตะข้อศอกนิดนึงลักษณะนี้ขอจับไม้จับมือ
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนั้นเลยค่ะว่าเป็นยังไง
หลายคนจับจ้องคู่นี้อยู่แล้วโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับ
รอมวยคู่เอกคู่นี้ดาวสภาคู่นี้นะครับ
ตกลงถ้ามาเจอกันในวันแรกจะเป็นอย่างไร
เพราะว่าทั้งคู่เขาเคยมีวิวาทะกันผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
แต่ทีนี้พอเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะนักข่าวของเราก็ไปรอ
ต้องไปรอทั้งฝ่ายคุณวันแล้วก็รอฝ่ายคุณมงคลกิจเลยนะคะ
ไปสอบถามกับคุณวันก่อนว่า
อ้าวคุณวันทำไมถึงปฏิเสธการจับมือ
เพราะว่าคุณวันจับไม้จับมือคนอื่นทั้งหมดเลย
เข้ามาขอจับมือรวมถึงคุณวันก็เดินไปจับมือคนอื่นด้วย
แต่พออาจารย์เต้มงคลกิจมา
ทำไมไม่จับมือ เออ ไม่ต้องจับก็ได้
แล้วก็ไปถามคุณเต้มงคลกิจอีกเหมือนกันว่า
อย่างนี้ในโลกโซเชียลเขาแซวกันว่าหน้าแตกเพล้งเลยจะเสียเซลล์ไหม

งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งสองคนให้ฟังเสียงคุณวันก่อนค่ะ
จับทุกคนนะครับที่มีเกียรติให้เกียรติผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่จับผมได้คนเดียว ถามหน่อยสิ ถามหน่อยว่าทำไมไม่ยอมจับมือกับเขา จังเลยอะ

ไปในสภาอีกหลาย ๆ รอบจะยังไง
ถ้าเกิดเขามีการทักทายอะไรอย่างเงี้ย

ครับจบละ คุณมงคลกิจเนี่ยเข้าไปขอจับมือกับคุณ เหมือนกับว่าทางคุณวันเนี่ยปฏิอ๋อ

ผมมีมิตรไมตรีจิตที่ดีกับเพื่อนสมาชิกทุกคน
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
โต้แย้งกันได้โต้แย้งในหลักการ

ผมก็เป็นมิตรกับสมาชิกรัฐสภาทุกคน

นะฮะ คือหน้าหน้าหน้า หน้าหน้าหน้าปกติ เราหน้าชาหรืออะไรเงี้ยที่เขา มั่นใจไหมที่แบบ
เนี่ยคือผมถูกตำหนิทาง เฟซบุ๊ก เยอะแล้ว
จนหน้าเนี่ยไม่ใช่ชาอย่างเดียวเขาเรียกว่าชินแล้ว

แล้วก็บอกด้วยบอกว่ายังมีเวลาอีกสี่ปี
เดี๋ยวได้ทำงานร่วมกันเดี๋ยวก็มีโอกาสเจอกันอีก
หลายคนเขาบอกว่านี่หมัดที่สองแล้วนะ
หมัดแรกเนี่ยคือไปแลกกันตั้งแต่นู่นแล้วที่ ในโซเชียลนะครับ
พอหมัดที่สองมาเจอกันวันแรกไม่จับไม้จับมือ
รอดูหมัดต่อไปไม่ได้ชกกันจริงนะ
หมายถึงว่าปะทะคาบรมกันด้วยวาจา
สำหรับดาวเด่นที่เขามองว่าคู่นี้ถ้าเข้าไปอยู่ในสภา
น่าจะเป็นนักพูดที่เก่งนะฮะจะไปปะทะกันในนั้นนะครับ

ทีนี้ในโลกโซเชียลค่ะก็มีการล้อด้วยนะคุณ

แล้วก็มีรูปของในวันอยู่บำรุงยกมือไหว้แบบนี้
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าที่พี่วันเขาไม่ยอมจับมือ
เพราะว่าเองไม่มีบัตรไงผมมีอยู่สองใบสนใจซื้อต่อผมหรือเปล่า
มาดูศิลปินคนบันเทิงอย่างคุณแท็กพระรันยู
โอ้โหคนนี้นะเขาก็ถือว่าเป็นคนบันเทิง
แสดงออกเรื่องต่างอย่างเผ็ดร้อนตรงไปตรงมาเสมอมานะฮะ
หนุ่มแพ็คพระรันยูล่าสุดเหมือนจะพูดถึงเหตุการณ์ก่อน
รัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาที่เป็นที่ฮือหา
ลูกเสือเขาไม่จับมือหมา
เหรอคือดิฉันเคยได้ยินแต่เพลงลูกเสื้อเขาไม่จับมือคว้า
แท็กไปถึงอินสตราแกรมของคุณกาโมอาชวินอยู่บำรุง
ลูกชายของคุณวันอยู่บำรุงสสพักเพื่อไทยและ
เขียนแคปชั่นด้วยว่าพารันชอบสิ่งนี้ครับฝากบอกพ่อด้วยนะแฮชแท็กชอบอะเจอของจริงเลยแฮชแท็กว้ายหน้าชา คุณดูคุณแท็กเขียนแบบตรงไปตรงมาแต่ไม่ได้เอ่ยนามนะไม่เอ่ยชื่ออะไรเออ
ใช่พารันคือชื่อลูกชายคุณแท็กนะคะ

ถูกแล้วกาโม่คือ ลูกชายของคุณวัน ดูเด็ดเผ็ดร้อนกันไป
เดี๋ยวก็รอดูสภารอบนี้ก็คงมีอะไรให้ติดตามกันเยอะนะคะ